ไปดูอีกเรื่องหนึ่งฮือฮาไม่แพ้กันเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือเรื่องที่มีคนแชร์ภาพน้ำทะเลที่บางแสนเนี่ยมันเป็นสีเขียวอร่ามสวยงามมากๆแต่ก็แอบตกใจว่าเอ๊ะมันจะอันตรายหรือเปล่าแล้วเกิดจากอะไร

อะเนี่ยคุณผู้ชมจากเพจชอบจังบางแสนนะ เขาโพสต์ภาพบอกว่าทะเลบางแสนมีน้ำสีเขียวเข้มมีฟองแถมมีกลิ่นอีก หลายคนไม่เคยเห็นก็เลยมาคอมเมนต์กันมากมายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียล ครับ เออ
ทีนี้ถามว่าสาเหตุที่น้ำทะเลเปลี่ยนสีแบบนี้มันเกิดจากอะไร นะคะเกิดจากแพลงต้นประจำฤดูฝนค่ะ
ซึ่งแพลงก์ต้นชนิดนี้นะคะจะมีสาหร่ายสีเขียวอยู่ในตัวและแบ่งตัวได้อย่างรวดเร็ว พอมันถึงช่วงฤดูของมันมันก็เลยเกิดการแบ่งตัวและกระจายเต็มทะเลไปหมด จนกระทั่งน้ำทะเลใสๆเนี่ยกลายเป็นเขียวๆครับ โอ้
ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าแพลงต้อนบลูม แพลงต้อนบลูม จริงๆมันมีทุกปีนะ ช่วงประมาณนี้มันจะมา ใช่ ค่ะบางทีชาวบ้านก็จะเรียกเป็นภาษาทั่วๆไปว่าขี้ปลาวาฬ
เป็นม้ามสีมรกตเลยแต่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ สามถึงเจ็ด วันแล้วกลับสู่ปกติ ทีนี้เอ้าเด็กๆมาเล่นน้ำแบบนี้ บางคนตก อกตกใจเอิ้นจะอันตรายหรือเปล่านะคะเราก็เลยไปสอบถามดรวิทยากันบัวค่ะท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาวาริชศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา วาริชศาสตร์ไม่ค่อยได้ยินเนาะ เอ๋อเออ เออได้ไหมครับ ขาศึกษาเรื่อง
กี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์น้ำสิ่งมีชีวิตในน้ำเทคโนโลยีการประมงอะไรลักษณะนี้ อาจารย์จะบอกว่ายังไงอาจารย์คะขอความรู้หน่อยค่ะ เออ เจ้า แพลงก์ตอนหรือสาหร่ายเดียวชนิดนี้เนี่ยไม่เป็นอันตรายเราสามารถลงเล่นน้ำได้นะครับแต่แต่ไม่แนะนำเพราะว่า
คนแพ้จากเท่าที่รายงานเนี่ยถ้าจะไม่ไม่เป็นอันตรายเลย อ่าเข้าใจนะนักวิชาการท่านก็บอกแล้วท่านเป็นถึงด็อกเตอร์
เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยบูรพาในพื้นที่อยู่แล้ว
คือเห็นแบบนี้ไม่อันตราย
แต่บางคนอาจจะแพ้ก็ได้

เดี๋ยวรอให้มันผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนสามวันเจ็ดวัน
เดี๋ยวก็คงดีขึ้นมันจะมีช่วงหนึ่งที่บางแสนเขาปิดหาดใช่ไหม
แล้วมันก็มีการฟื้นฟูหาดทราย
รวมถึงน้ำทะเลบางแสนสวยใสที เดียว ค่ะ

เดี๋ยวได้มีโอกาสไปเที่ยวค่อยไปเที่ยวกันก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชม